มาติดตามความคืบหน้ากรณีของค้าประเวณีแม่ห้องศรนะฮะ
เมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็นัดให้ทางนายกอบตบ้านใหม่
คือนายกวสุเข้ามาพบเข้ามารายงานตัว
แต่ปรากฏไม่มานะครับส่งทนายความมา
แล้วบอกว่าตัวเองป่วยเดินไม่ได้เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุ
แต่ว่าทางตำรวจเขาก็เช็คกลับไปที่โรงพยาบาล
ปรากฏว่าไม่ได้เข้าไปรักษาตัวจริง
จึงขอสารพิจารณาออกหมายจับแล้วนะฮะ
ขณะที่รองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติไม่ติดใจนะ
กรณีที่ไปปะทะคารมกันกับนายกวสุ
ถึงขนาดวันนั้นนายกวสุขึ้น

รับทราบข้อกล่าวหาร่วมกันเป็นเจ้าพนักงาน
มีหน้าที่ทำเอกสารหรือกรอกข้อความในเอกสาร

ซึ่งข้อเท็จจริงอันเอกสารนั้น

หลังถูกตรวจสอบและจับกลุ่มกรณีความผิดปกติ
เกี่ยวกับการเบิกจ่ายเงินในโครงการฝึกอบรม
และศึกษาดูงานของคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาอบตบ้านใหม่
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดแม่ฮ่องสอน
คือ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ กันยายนปีที่แล้ว
มีการไปดูงานกันที่เชียงใหม่กับแม่ห้องศรใช่ไหม

แล้วก็ตอนแรกนายกอบตบอกว่าไปดูงานกัน

รองพบตรทักท้วงไหนบอกไป ยี่สิบสาม ตรวจสอบได้ประมาณแค่

คนเท่านั้นเองนะครับแล้วเอางบไปไหน

ขึ้นมึงขึ้นกูกันก่อนหน้านี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้
ท้ายที่สุดแล้วนะครับนายวสุก็ ถูกรับทราบข้อกล่าวหาเรื่องนี้
แล้วก็ได้รับอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว
เมื่อวานนี้พนักงานสอบสวนนัดให้มารายงานตัว
ที่สพบางแม่นางที่จังหวัดนนทบุรี
แล้วก็เตรียมจะคุมตัวไปฝากขังผลัดแรกต่อสารอาญา
คดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางในเวลาแปดโมงเช้า
ปรากฏว่ารอไปรอมานายกวสุก็ไม่มานะ

ส่งให้นายศรีอู๊ดโกสุโธทนายความของนายกวสุ

นำหนังสือแจ้งข้อการขอการเลื่อนเข้าพบพนักงานของนายวสุ
โดยอ้างเหตุผลว่านายวสุมีอาการป่วยเดินไม่ได้
สาเหตุมาจากที่เคยประสบอุบัติเหตุขาหัก
แล้วก็เข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
โดยจะขอเข้ามารายงานตัวในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม

ไม่ทราบว่า ยังไงก็คงจะเสนอทาง ผู้บังคับบัญชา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

ฝากขังเป็นผลัดแรกในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงาน
กระทำการอันมิชอบด้วยหน้าที่ตามประมวล
โดยท้ายคำร้องตำรวจก็คัดค้านการประกันตัว

เกรงว่าหากได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวจะ
ยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานทำให้พยานไม่กล้าให้ข้อมูลกับตำรวจนะคะครับ
แล้วก็ต่อมาทนายความของผู้ต้องหาก็ได้ยื่นคำร้อง
หลักทรัพย์เป็นเงินสด สองแสน บาทขอปล่อยตัวชั่วคราว
ศาลก็พิจารณาคำร้องรวมถึงหลักทรัพย์แล้วนะคะ
มีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหา
โดยตีราคาประกัน สองแสน บาท พร้อมกับกำหนดเงื่อนไข
ก็คือห้ามผู้ต้องหาไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
หากพบว่าเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานเนี่ยนะคะ
ศาลจะพิจารณาเพิกถอนการประกันต่อไป
คือประหลัดอบตมารายงานตัวที่ศาลใช่ไหม?
แต่ว่านายกอบตคือนายกวสุไม่มา

ปรากฏว่านางสาวมณฑามีสีหน้าเรียบเฉย
และไม่ให้สัมภาษณ์ใดกับสื่อมวลชน
เพราะว่าเป็นประหลัดก็ต้องรู้สินายไปไหนถูกต้องไหมฮะ

ส่วนนายสมาชิกเอาเรื่องของอบตบ้านใหม่ให้เสร็จก่อนนะ
สมาชิกของอบตที่ถูกแจ้งจับข้อหาซื้อบริการเด็กสาวเนี่ยนะครับ
ก็คือนายชูชาติพ่วงจีนเนี่ยนะฮะ
หลังจากที่ถูกตำรวจควบคุมตัววันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้ว
หลังนายชูชาติได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวไป
ตอนนี้มีการนัดหมายผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดแม่ฮ่องศรวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้นะครับ
เอาให้ครบของอบตบ้านใหม่เขา
ส่วนกรณีที่พลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ลงพื้นที่จังหวัดนนทบุรีจับกลุ่มนายชูชาติพ่วงจีน
สมาชิกอบตบ้านใหม่เนี่ยแหละฮะที่แอบอ้างว่าเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วก็ซื้อประเวณีเด็กหญิงอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ
จนกระทั่งก็ได้ไปพบกับนายวสุ แล้วก็เกิดโต้เกิดเถียงกันสอบถามกันไปกันมาเรื่องนี้แหละเรื่องของงบเบิกจ่าย
ที่พาสมาชิกไปดูงานไปศึกษางานเนี่ยที่เชียงใหม่แม่ฮ่องสอน ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ และปรากฏว่าก็มีการถกเถียงกัน และจำภาพได้ไหมมีผู้ชายคนหนึ่งเขาอาจมาแตะตัวนายกวสุมาแตะข้างหลังนะเหมือนประมาณว่าใจเย็นๆ
นายกสุหันควับไปทันทีถึงผู้ชายคนนั้นบอกว่า มึงมาแตะกูทำไม เนี่ยต่อหน้าผู้ว่านะนี่
ดูด้านขวาของรองศรีวราคือผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี

แล้วก็ทนายตอนนี้ยังแบบว่าเบากันอยู่
หลังจากนั้นมีข้อมีถกมีเถียงกันนะครับ

พลตำรวจตรีชยพลฉัดชัยเดชผู้บังคับการตำรวจสันติบาลสี่
บอกว่าพลตำรวจเอกศีวราไม่ติดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยเชื่อว่านายกวสุไม่ได้ตั้งใจ
แต่เนื่องจากอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
คุมอารมณ์ได้เมื่อถูกดำเนินคดี
ก็มีอารมณ์เกิดขึ้นมานะครับเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องธรรมดา
พร้อมยืนยันว่าทำตามพยานหลักฐาน
เมื่อตรวจสอบพบความผิดปกติ
ก็ต้องสอบสวนตามข้อเท็จจริงกันไปนะครับ